เปิดตัวว่าเป็นแฟนกันได้ไม่นาน
แต่ความหวานทะลุประหลอดแซงหน้าคู่อื่นเลยทีเดียวนะ
สำหรับเมพิชชนาธิ์และเจชนะทิพย์

ช่วงนี้น้ำตาลราคาถูกเหรอคะถึงได้แบบว่าสาด
สาดกันแบบในอินสตราแกรมเยอะเลยทีเดียวนะคะ

ส่งถึงกันและกันชนิดที่เรียกได้ว่า
เปิดทางให้มดเดินไต่ขึ้นอินสตราแกรมแบบง่ายๆนะครับ
เพราะว่าตั้งแต่ฝ่ายชายเขาโชว์แมนประกาศเปิดตัวเลยว่าเป็นแฟนกันเนี่ย

ล่าสุดก่อนฝ่ายหญิงจะเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศเกาหลี
ก็ได้โพสต์ภาพขณะเฟสไทม์กับฝ่ายชายด้วย

ขออนุญาตไปเที่ยวแบบหวานๆนะคะ

สาวเมย์เขาจะสนุกสมคำโวยพรจริงนะ
เพราะว่านอกจากจะได้ช้อปปิ้งแบบจุใจไม่มีใครเบรกแล้ว
ยังมีโอกาสได้เจอตัวเป็นของหนุ่มฮอตนิชคุณด้วย
ก็ไม่พลาดที่จะแชร์ภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ในฐานะติ่งเกาหลีตัวยงค่ะ

อัดคลิปวิดีโอส่งคำโวยพรจากนิชคุณ

เมซิเจเองกำลังจะลงฟาดแข้งในศึกนัดต่อไปค่ะ
ก่อนจะทิ้งท้ายประโยคสำคัญด้วยว่า

พร้อมกับแพลนกล้องไปที่หน้าของสาวเมย์ทันทีนะคะ
งานนี้ก็ได้ฟินกันแบบยกขยงเลยทีเดียว
แฟนคลับของนิชคุณเมพิชชนาธิ์แล้วก็เจชนาทิพย์นั่นเองค่ะ
เดี๋ยวนี้ในไอจีของทั้งคู่ก็มีแต่เรื่องหวานเนาะ

แล้วคนรักกันเนอะชอบชอบดู
ถึงจะจิกกัดไปบ้างแต่ก็ชอบก็ชอบดูอยู่ดี